เสียงไม่แหว่งหรอกครับ มีแต่เพิ่มครับไม่ปริ่มหรอกครับ ไม่ปริ่ม

ก็ผมดูแลตรงนี้อยู่คือผมบอกว่าไม่ปิ่นก็คือไม่ปิ่นแต่ว่าบางเรื่องบางราวผมก็พูดไม่ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อตอนตั้งรัฐบาลใหม่
ใครต่อใครทั้งในแวดวงการเมืองในแวดวงอื่น ก็คิดเหมือนกันหมด
ว่า รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำแบบนี้จะอยู่ไปได้สักกี่น้ำ
สภาผู้แทนมีห้าร้อย ครึ่งหนึ่งของห้าร้อยก็สองร้อย
รัฐบาลนี้มีเสียงสองร้อยห้าสิบสี่เออแล้วจะอยู่ได้ยังไง
เจอโหวตอะไรสำคัญสำคัญเข้าก็เดี้ยงแล้ว
แต่ว่า ไปไปมามา ผ่านไปแล้วสองสามเดือน ดูทรงแล้ว
รัฐบาลถ้าจะอยู่ได้ยาวครับ ถ้าจะอยู่ได้ยาว มีเหตุปัจจัยเยอะที่ชี้ว่า
รัฐบาลนี้จะอยู่ได้ยาวหนึ่ง พลเอกประวิตรบิ๊กป้อม
ลงมาคุมพักพลังประชารัฐเอง ลงมาคุมเกมเอง
มีตำแหน่งคล้ายกับเป็นผู้จัดการรัฐบาลเสียเอง
เอาการเข้ามาคุมพักพลังประชารัฐมีความหมายยังไง
รู้ใช่ไหมครับว่าพรรคพลังประชารัฐมีหลายมุ้ง
แล้วก็มีพักเล็กพักน้อยเข้ามาสนับสนุนด้วย
ช่วงที่ผ่านมามีเสียงงอแงตลอด
พอมีเสียงงอแงตลอดก็ต้องไปเคลียร์กันไปเจรจากัน
ใครใครก็รู้ว่าพลเอก ประยุทธ์นั้นอยู่เบื้องหลัง
ต้องไปจบได้ตรงคนคนนี้
ฉะนั้นเมื่อพลเอกประวิตรขออภัยไม่ใช่พลเอกประยุทธ์
เมื่อพลเอกประวิตรก้าวลงมาเป็นผู้จัดการรัฐบาลเอง
แล้วคุมพักพลังประชารัฐเอง
ก็แปลว่าการตอบสนองข้อเรียกร้องของบรรดามุงเล็กมุงน้อย
สคนนั้นคนนี้ จะทำได้ง่ายขึ้น
มีเสียงงอแงขึ้นมาก็ ก็จัดการได้ง่ายขึ้น
ตอบสนองความต้องการตอบสนองความพึงพอใจได้มากขึ้น
ฉะนั้นเป็นสัญญาณบวกแน่นอนเป็นสัญญาณดีแน่นอน
อันที่สองจับสัญญาณจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ที่เรียกกันว่ามือเคลียร์ ของพรรคพลังประชารัฐนี่แหละ
ร้อยเอกธรรมนัฐจะพูดหลายหนว่า
ไม่ต้องห่วง เสียงปริ่มน้ำ ไม่ต้องห่วง
รัฐบาลนี้ ไม่มีปัญหาเรื่องเสียงปริ่มน้ำ
เราก็งงงสองร้อยห้าสิบสี่ ตอนนี้ก็เหมือนสองร้อยห้าสิบสามแล้วมั้ง
มงคลกิจหายไปอีกหนึ่ง
ประธานสภารองประธานสภาสองคนเป็นสามคน

เขาก็ไม่ออกเสียงอยู่แล้วก็เหลือสองร้อยห้าสิบถ้วนๆอะไรจะไม่ปริ่มน้ำได้ยังไง
แต่พอฟัง ถอดรหัสจากร้อยเอกธรรมนัสก็ ก็พอจะรู้ได้ว่าอ๋อ ที่เขา
เขามั่นใจว่าไม่ใช่เสียงปริ่มน้ำ เพราะว่าถึงเวลายกมือขึ้นมาในเรื่อง
สำคัญสำคัญ ก็จะมี มือที่มองไม่เห็น
ผู้ไม่ประสงค์จะออกนามแต่ประสงค์จะยกมือให้ฝ่ายรัฐบาลมีอยู่ใน

นี่เขาอุ่นใจ แล้วก็มีคนเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นด้วย ถามว่าทำได้

ตอบว่ารัฐมนูลฉบับนี้เปิดช่องให้ทำได้ รัฐมนูลที่
พัก พักลงมติขับออกจาก ออกจากพรรค สมาชิกภาพความเป็น
สอสอ หายไปเลยครับเป็นสอสอไม่ได้ ย้ายไปอยู่พักอื่นก็ไม่
ได้ ฉะนั้นคนที่จะคิดแหกข้อแหกโค้งเนี่ย ไม่กล้า พรรคก็
เด็ดขาดเข้มแข็ง แต่ว่ารัฐมนูลฉบับใหม่ที่บอกกันมา
ตลอดว่าเขาต้องการให้สอสอมีเอกสิทธิ์ ในการลงมติครั้ง
สำคัญสำคัญเขาไม่อยากเห็นสอสอเหมือนคนในบริษัท เหมือน
พนักงานบริษัทก็เลย ให้เอก

ออกจากพักความเป็นสอสอยังอยู่
วัน คุณไปหาพักใหม่อยู่
จะไปอยู่พักไหนก็พักที่คุณไปโหวตให้เขานั่นแหละ

ฉะนั้นพักต้นสังกัดที่เป็นพรรคฝ่ายค้านเจอเข้าไปอย่างนี้ต้องคิดหนัก

เขาก็ไปอยู่พักทางโน้นไปเติมไปเติมกำลังให้พักทางโน้น

ฉะนั้นสุดท้ายขึ้นมาพรรคต้นสังกัดที่จะทำได้ ก็ต้องหวานอมขมกลืน
หวานอมขมกลืนกลืนเลือดไปครับ
ไม่รู้จะทำอะไรได้มากกว่านั้นคอยดูเถอะ
นี่เป็นผลพวงอะไรล่ะครับ เป็นผลพวงของรัฐธรรมนูญ ที่เขาหลุด
ปากกันบอกว่ารัฐมนูลดีไซน์มาเพื่อพวกเรา
เพื่อให้เสียงปริ่มน้ำอย่างนี้อยู่ได้ ให้มีหูเห่าได้ ให้มีมือ
ที่มองไม่เห็นมาปรากฏตัวในช่วงเวลาที่ต้องโหวตสำคัญ
สำคัญได้ สำคัญสำคัญก็เช่นพรบงบประมาณ
การลงมติไม่ไว้วางใจ
วันนั้นมาถึงแล้วจะรู้ว่าโอ้ ที่เขาบอกไม่ต้องห่วงเสียง
ปริ่มน้ำมันเห็นท่าจะจริง
ปัญหานี้ผมพูดแล้วพูดอีกว่ามันเกิดมาจากความอ่อนแอของ
รัฐมนูลฉบับใหม่ ที่เขาดีไซน์ออกมาอย่างนี้ แล้ววกกลับ

การตอบสนองความพึงพอใจที่จะ
ให้กลมเกลียวกันได้สนับสนุนพักไปนานนานอยู่ตรงไหนล่ะ
ครับ สุดท้ายขึ้นมา หนีไม่พ้นปัจจัยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ
การเงินการดูแลกัน
แล้วถามว่าพักที่มีหน้าที่จะต้องดูแลเสียงปริ่มน้ำ

ถามว่าเงินจะมาจากไหนอันนี้ไม่ต้องตอบ
คนก็รู้กันว่ากันอยู่ว่าเพื่อรักษาแสนยานุภาพทางอำนาจเอาไว้
จำเป็นต้องมีปัจจัยมาช่วย

นี่เองคือที่มาที่เรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐมนูลเกิดขึ้น
และดูเหมือนว่าจะมีเสียงขานรับ
แต่ถ้ามองโดยความเป็นจริง เป็นไปไม่ได้
อย่าเพิ่งฝันเลยครับเรื่องการแก้รัฐมนูลเนี่ย
พูดกันไปได้เรื่อยมองโลกสวยกันไว้
ก็บอกว่าพอมีทางจะแก้ได้
แต่ถ้ามองโลกด้วยความเป็นจริง
ยังมองไม่เห็นเลยว่าจะแก้ยังไง
เพราะรัฐมนูลนี่เขาบล็อกไว้หมด
เพื่อป้องกันการแก้รัฐมนูล
ต่อให้สอสอเห็นด้วยกันหมด
แต่ว่าในซีกสวสองร้อยห้าสิบคน
ถ้าสวแปดสิบกว่าคน หนึ่งในสามไม่เห็นด้วย

เริ่มต้นพอจะขอมติที่จะแก้รัฐมนูล
สว ต้องใช้สวแปดสิบกว่าคนยกมือ
ถ้าสวแปดสิบกว่าคนนั่งเฉยไม่ยกมือให้
ไม่มีทางที่จะเริ่มต้น การแก้รัฐมนูลได้
เขาถึงบอกว่ามองโลกสวยก็มองไปเถอะ
แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาจริงเนี่ย
เข็นครกขึ้นภูเขาที่โบราณว่า
ง่ายกว่าเรื่องการแก้รัฐมนูล
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวัน
เสาร์นี้ กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ